แต่สำหรับคุณหมอพยาบาลต้องไปอยู่ที่อื่น
เพราะเหตุการณ์ที่จะรายงานต่อไปนี้

ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประเทศอินเดีย

เหล็กแท้เหล็กล้วนแล้วฟาดกลางกระบาน

หลายทียังไม่พอไม้กวาดเนี่ยที่มีด้ามหรือไม่มีด้ามมีดอก
กวาดหรือไม่มีฟาดจนเละคามือ
ยังไม่พอไปไหนลากหมอนี่หมอเหรอเออเนี่ยหมอ
ลากไปไหนฮะลากไปทืบต่อ ลากไปทืบต่อยกสองแล้ว
ระหว่างจะไปยกสองกลางยกมีช่วงเวลาว่างฟาดต่อฟาดต่อฮะ
เหตุการณ์นี้โหสะเทือนหัวใจคนเป็นหมอพยาบาลเหลือเกิน
ทำไมถึงเดือดขนาดนี้เรื่องของเรื่องนี่คือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐอัดสำฮะประเทศอินเดีย
โรงพยาบาลแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลรักษาคนป่วยโควิด
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีคนหนึ่งเขาป่วยโควิดมามาที่เนี่ย
พอป่วยโควิดมารักษาแล้วหมอก็ทุกคนรักษา
ไม่ใช่หมอคนนี้คนเดียว แต่หลังจากนั้นมาผู้ป่วยคนนั้นเขาตาย ค่ะ
เขาเสียชีวิตญาติแค้นเฮ้ยพวกเองรักษากันภาษาอะไร
ญาติตายได้ไงตายเพราะโควิดได้ไงโกรธฮะ
พากันมายี่สิบคนมารุมทำร้ายหมอรายนี้สุดท้ายแล้วหมอก็น่วมไปเลยนะฮะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะดำเนินการกับบรรดาญาติที่หัวร้อนเหตุการณ์นี้ฮะ
ขยับกลับมาบ้านเราประเทศไทยจริงมีการประกาศไว้เบื้องต้นแล้วตั้งแต่ช่วงเช้า
เดี๋ยวจะมีแถลงเป็นทางการอีกทีนะฮะจากทางสบคก็คือ
ตัวเลขสถานการณ์โควิด รวมเนี่ยติดอีก สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันห้าร้อยสอง รายมาจากคลัสเต
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเหตุการณ์นี้ฮือฮาฮือฮาขนาดไหน
ลุงโทนี่ลุงโทนี่ใครนะอดีตนายกทักษิณ ชินวัตร โทนี่วูดซัม

วูซัมโทนี่วูดซัมเขาจะมาแบบนี้แหละ
จะมาในคลับเฮาส์แต่ว่ารอบนี้ทะลุทวีปมาเลย
ออผมชอบแบบเนี้ย ไม่ชอบแบบเหนอะๆ นะฮะแจกยังไงแจกแบบเป็นแบบขวดข้างบนกับเป็นตลับอะไรนะ ชอบแบบนี้เหมือนกัน ค่ะ ตลับ
ตลับคือคล้ายๆกับแบบเหมือนแผ่นการ์ดอะแต่มันจะหนาๆหน่อย อ่าเวลาพกมันจะง่ายๆหน่อย อ่า

นี่คือการสร้างความฮือฮาอีกสถานการณ์หนึ่งนะฮะ

โทนี่วูซัมเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เรื่องจริงฮะ
แจกจริงนะฮะ ค่ะแจกจริงนะ